ว่าจะพูดคุยกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

ติดตามพร้อมกันกับคุณภาคภูมิค่ะ
อุปนายกรู้จักทนายสิทธาทนายตั้มอยู่แล้วไหมคะ?

เคยเห็นหน้าสิต้อง เคยเห็นหน้าก็ คือดัง ใช่ไหมอาจารย์ดังเคยเห็นดูในทีวีเอาก็ ดูใน ทีวีนั่นแหละครับดู

ตักเตือนไปถึงทนายทุกท่าน
ที่พูดออกสื่อแล้วก็
พูดเป็นในทำนองที่จะให้ร้ายกับผู้อื่นเนี่ยครับ ค่ะ
ว่าอย่าไปทำ การแต่งกายก็ให้เรียบร้อย ค่ะ อื
ผมพูดถึงทนายความทั่วๆไป ทั่วไป
ผมต้องการจะปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้กับทนายท่านอื่นๆอีกครับ
ผมไม่ได้จะไปเจาะจงจะไปกล่าวร้ายใคร
แล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีใครมาร้องเรียนเรื่องการแต่งกายของทนายตั้ม

ผมว่าในเฟซบุ๊คหรือในสื่อต่างมันมั่ว
เป็นทนายนะคะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกสื่อได้ไหม
ไม่มีกฎหมายห้ามดูตามความเหมาะสม
ทนายตั้มใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกทีวีได้ไหมคะ?
ได้ มันเหมาะหรือเปล่าล่ะ
มันก็ได้อยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้ไปติดต่องานราชการไม่ได้ไปขึ้นศาล

เหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยจริงมันต้องพิจารณาเหมาะไม่เหมาะไหมคะ

ก็มีจารีตประเพณีของทนายเรามานะครับ
ก็แต่งตัวเรียบร้อยกันทุกท่านที่ออกสื่อ อา
เราไม่เคยมีทนายออกมาทำแบบนี้
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับจากเรื่องของลอตเตอรี่เจ้าปัญหา
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีคดีหลักต่างนะครับ
เนื่องต่อเนื่องยาวนานมานะครับ
จนกระทั่งล่าสุดลามไปถึงเรื่องของการแต่งกายของทนายความ
จารีสประเพณีปฏิบัติของทนายความนะครับ

และบุคคลที่ตอนนี้อยู่ในกระแสข่าวสะบักสบอมดีเหลือเกินนะฮะ
ก็คือทนายตั้มทนายสิทธาอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับสวัสดีครับทนายตั้มครับ โอ้โหคดีนี้เนี่ยคือมีทั้งผู้ที่เขาเป็นคู่คดีหลักนะมีคนที่เกี่ยวข้องในฐานะพยานฝ่าย สวัสดีครับคุณภาคภูมิ
มีทนายความของฝ่ายต่างมีทีมของแต่ละฝ่าย
ทีมหมวดจรูนทีมครูปรีชา ครับ
ล่าสุดทนายตั้มเนี่ยเหมือนหมู่บ้านกระสุนตกอยู่นะขณะนี้
ก็ตอนนี้ก็เหมือนโดนลุมนิดครับ

เอาอย่างนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องชุดเสื้อผ้าอะไรเนี่ย
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะไม่ไปร้องอะไรแล้วใช่ไหมฮะ
จริงแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็กะจะไปร้องอุปนายกนะครับ
ให้ท่านนายกสภาธนายความปลด
แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วผมไม่อยากจะให้ทางทนายความเนี่ยมีการแตกแยกนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าที่สภาธนายความเนี่ยโดนโดนกล่าวว่าอยู่ทุกวันนี้นะครับ
สาเหตุมาจากที่ เอ่อ ผมเนี่ยผมก็ขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับว่าถ้าผมเป็นต้นเหตุนะครับ อืม ครับ
อุปนายกก็คือคุณพัฒนาเมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดคลิปมาให้ดูที่ได้พูดคุยกับคุณจอมขวัญเอาไว้
แต่ว่าคุณพัฒนาถามอยู่ในรายการที่คุณจอมขวัญได้พูดคุยอยู่นิดนึงว่าคือมันมันไม่ผิดหรอก ครับ
แต่เหมาะสมหรือไม่ โดยส่วนตัวทนายตั้มมองยังไง
จริงแล้วเรื่องความเหมาะสมหรือเปล่ามันอยู่ที่อยู่ที่คนมุมมองนะครับ
คือสภาทนายความเนี่ยเขาเขามีหน้าที่ควบคุมดูแลทนายความเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการปฏิบัติตนในศาลหรือในการครองตนอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ครับ
แต่ที่เขาบอกว่าผมไม่เหมาะสมก็คือในเรื่องของแต่งตัว

ซึ่งอันเนี้ยผมผมอาจจะมองแปลกจากผู้ใหญ่นะครับอาจจะ มองแตกจากเขาว่าที่เราที่เราแต่งตัวแบบนี้เราต้องการจะใกล้ชิดกับชาวบ้านและเราต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาหาเรา นะครับโดยที่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเออทนายเนี่ยใส่สูทไม่กล้าเข้ามากลัวเสียเงินเสียทอง นะครับ ครับอืมครับ
เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ สำหรับทนายคนคนใหม่รุ่นใหม่อะไรอย่างนี้
ผมว่าถ้าเกิดจะเลียนแบบเนี่ยถ้าเกิดไปดูในสิ่งที่ดีที่ทำนะครับไปเลียนแบบสิ่งที่ดีดีกว่านะครับ
ส่วนเรื่องการแต่งตัวเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ
อย่างคนที่จะมองเนี่ยที่เขาวัดจากใครล่ะใครเป็นคนมองถ้าเกิดว่า
วัดจากประชาชนที่มองก็ต้องถามประชาชนว่า เขาเขาชอบไหมแบบนี้ใส่เสื้อยืดเสื้อยืด ที่ติดดินนะครับ ครับ
และเข้าถึงประชาชน กับใส่เสื้อสูทแล้วไม่เคยสนใจประชาชน ไม่เคยไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ อืม
อันนี้เราต้องถามคนที่สามารถจะออกความเห็นได้

ตั้งแต่เริ่มทำงานทนายความหรือว่าหรือว่าตั้งแต่เริ่มทำชมรมมูลนิธิอะไรของทนายตั้ม
ก่อนที่เป็นมูลนิธิอีกนะครับ ตอนแรกเราเป็นทีมงานทนายประชาชนเฉยๆเนี่ย ผมก็ตอนแรกก็ใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยครับครับครับ
อันนี้คือเวลาทำงานอยู่ในพื้นที่ไปพบปะชาวบ้านในที่ต่าง
ก็แต่งตัวแบบนี้ครับ เพราะว่าเรามีโครงการพี่เยี่ยมน้องด้วย พี่เยี่ยมน้องคือเราเข้าไปหาน้องๆที่เราเคยสอน ครับ
นะครับเราก็เนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยเข้าไปหาชาวบ้านไปถามว่าเด็กน้องๆที่เราสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

เป็นยังไงตั้งใจเรียนไหมหลังจากที่ทีมงานเข้าไปสอนในโรงเรียนแล้วเป็นคนดีขึ้นไหม
ถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเป็นเด็กดีขึ้นเราก็จะมอบเสื้อให้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
เวลาไปสถานที่ราชการเวลาไปศาลแต่งตัวยังไง
ศาลผมก็ต้องแต่งตัวแบบทนายทั่วไปแล้วครับใส่สูทเพราะว่านั้นคือการปฏิบัติหน้าที่ทนายความในการดำเนินคดี นะครับ
ถ้าแต่งตัวอย่างนี้ปกติศาลท่านก็ไม่ให้ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมหรือให้ขึ้น
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าบัลลังก์จริงๆเราก็เห็นหลายคนนะครับที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปติดต่องานธุรการก็มี นะครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคดีต้องพิจารณาเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติศาลเราก็ต้องใส่ใส่ชุดสูทนะครับ
คือเป็นวัดปฏิบัติอยู่แล้ว อันนั้นเป็นปฏิบัติ

ไม่ได้ว่าแต่งกายแบบนี้เสื้อยืดกางเกงยีนเพราะ ฉันอยากเด่นฉันอยากเท่ออกสื่อใส่เสื้อยืดมูลนิธิซะหน่อย
คนจะได้เห็นเวลาเราไปออกสื่อมูลนิธิของเราจะได้มีคนรู้จักอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เพิ่งมาทำครับ แบบนี้คือทำมาเป็นสิบปีแล้ว นะครับ ครับ
ตอนนั้นทำก็ไม่ได้มาสนใจหรอกว่าเสื้อจะเด่นหรือจะดังอะไรนะครับ
เราก็ทำของเรามาไม่มีใครเห็น นะครับ ครับ
เพิ่งจะมาสื่อเพิ่งจะมารับรู้เนี่ยก็มาที่เยอะมากๆจริงๆก็คือช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับครับ
คือความจริงประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าเป็นประเด็นหลักอะไรแล้วฮะที่จะชวนทนายตั้มมาพูดคุยด้วย
แต่ว่าบังเอิญจะได้เอาให้เคลียร์ให้ชัด
เอาเป็นว่าในส่วนของสภาธนายความเนี่ยทางสภาธนายความท่านก็ชี้แจงแล้ว
ว่าสิ่งที่อุปนายกสภาธนายความคุณพัฒนาได้ออกมาพูดตั้งแต่วันที่นายแผนไปร้องเรียนเรื่องมัญญาติของทนายความ
หรือว่าออกมาพูดผ่านรายการต่างเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับสภาธนายความ
อุปนายกก็บอกว่าไม่มีคนมาร้องเรียนเรื่องการแต่งกายของทนายตั้ม

พรุ่งนี้ที่จะไปร้องเรียนอะไรกันก็ไม่ร้องแล้ว

ตัวสำหรับผมเนี่ยไม่ติดใจอะไรนะครับ
เพราะว่าคือผมไม่อยากจะไปสนใจประเด็นเล็กน้อยนะครับ
อยากจะมุ่งทำงานในเรื่องคดีช่วยเหลือประชาชนดีกว่านะครับ

เรื่องแบบนี้นะครับมันเสียเวลานะครับ
แต่เรื่องหลักที่ถูกไปร้องคือเรื่องการทำหน้าที่ทนายความ

โดยเฉพาะในฝ่ายของพยานของครูปรีชาที่เขาคงจะติดใจอยู่มาก

ตรงนี้คิดว่าเพราะอะไรการทำหน้าที่ของเราเขาติดใจเพราะอะไร
ผมว่าจริงแล้วผมก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับเรื่องมารยาททนายความ

แต่ว่าเขาที่เขาไปร้องเนี่ยน่าจะกวนสมาธิผมมากกว่านะครับ

ไม่อยากจะคือตอนนี้มีมาร้องกันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสไหนนะครับ
เพิ่งจะมาตอนช่วงช่วงปีนี้แหละนะครับ มาเหมือนกับว่ากวนสมาธิผมไม่ให้ผมได้แบบว่าทำงานได้เต็มที่ นะครับ ครับ
ให้พวงกับเรื่องที่ถูกร้องบ้างถูกแจ้งความดำเนินคดีตามจังหวัดต่างๆบ้างนะครับให้ผมไม่มีกิจใจทำงานนะครับ

มีผมไปแจ้งที่เชียงใหม่นะครับไปแจ้งที่กาญจนบุรีนะครับที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ที่สิงห์บุรีนะครับก็คือกวนการทำงาน

ก็ที่ผมออกสื่อเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็หาว่าผมเนี่ยไปหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่ว่าทุกครั้งที่ผมออกสื่อเนี่ยผมไม่เคยไประบุชื่อหรือว่าไปสื่อให้ใครรู้ว่าเป็นใครเลยนะครับ
ก็คือก็โดนไปแจ้งความตามจังหวัดต่าง

เพื่อที่ให้ผมเนี่ยพะวงในเรื่องคดีส่วนตัวของผม นะครับแล้วก็คดีมารยาทด้วยนะครับ ที่มารุมกันแจ้งความแล้วก็เขาหวังว่าถ้าเกิดผมเกิดพลาดพลั้งไปนะครับ ครับ อืมครับ
สมมุติว่าถ้าเกิด เอ่อ เขาบอกว่าผิดนะครับตามที่เขาที่เขาร้องมาเนี่ยนะครับผมอาจจะถูกถอนใบอนุญาตอาจจะไม่มีทนายตั้มแบบนี้อืม
เพราะยังไงทนายความก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาธนายความ
ถูกครับ ต้องขึ้นอยู่ครับทนายความทุก คนต้องอยู่สังกัดใต้สังกัดสภาทนายความ อืม
แล้วเราในส่วนของเราเราไม่คิดว่าเราจะไปจ้งไปแจ้งอะไร

หรือเราใช้วิธีการทำงานยังไงเออเมื่อเราเจอปัญหารุมเร้าอย่างนี้
คือถ้าเกิดตัวผมจะไปไปร้องเรียนเขาบ้างคือจริงแล้วจะบอกเลยว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ว่าด่าว่าผมต่างนานาเนี่ยแล้วก็ผิดค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็มีการพูดในทำนองเหมือนกับว่าตัวเองเก่งกว่า
อันนี้ผิดมารยาทแน่นอนนะครับแล้วมีการข่มขู่ด้วยนะครับ
อันนี้มันผิดแน่นอนแต่ว่าถ้าจะให้ตัวผมเนี่ยไปเสียสมาธิจากไอ้จุดตรงเนี้ย
ผมก็ว่ามันเอาเวลาไปทำเรื่องหลักๆ หรือว่าทำช่วยเหลือประชาชนดีกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นหลักของเราที่ทำอยู่ในขณะนี้ถ้าถ้าเอาเฉพาะในคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเนี่ย

ทางของคุณลุงเขาก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไว้เหมือนกัน
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะสรุปสำนวนยังไง

ก็คือข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรลักทรัพย์นะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าคุณลุงจรูนไม่ผิดเนี่ย
เขาก็จะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องส่งอายการ

ในส่วนของคดีแพ่งเขาก็เราถูกฟ้อง
ให้อายัดเงิน สามสิบ ล้านนะครับ

ก็เราก็ต้องสู้อยู่แล้วมันสลากมันเป็นของคุณลุงจรูญนะครับ

แล้วก็จะเอาพยานหลักฐานของตำรวจเข้าไป

เพราะว่าตำรวจเขาหาพยานหลักฐานเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ได้
ซึ่งตัวเราเองเราไม่สามารถจะทำได้

อย่างคดีแพ่งกับคดีอาญา
คดีอาญาก็คือ

แจ้งความครูปรีชา
ก็คือถูกแจ้งทั้งสองฝั่ง

อันนี้คือเรื่องให้การเท็จ
แต่ว่าทางครูปรีชาเขาแจ้งหมวดจรูนไว้ก่อน

แพ่งเนี่ยครูปีชาฟ้องศาลโดยตรง

คดีแพ่งเนี่ยอาจจะยืดเยื้อเสียเวลาหน่อยนะครับ

เดี๋ยวเรื่องทางคดีเนี่ยยังเปิดเผยอะไรมากไม่ได้นะครับ

ใครให้การเท็จนะครับ

แล้วก็เข้ามาช่วยดูแลทำคดีนี้ให้เนี่ย

จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์เยอะขนาดนี้

คิดว่าภาคเจ็ดจะให้ความเป็นธรรมกับเราได้

มันไม่เป็นตรงมันไม่ตรงตามที่
ที่เรามีพยานหลักฐานที่เราคิดเนี่ย

เพื่อที่จะให้โอนคดีมา นะครับอืม

มันเป็นขบวนการที่ใหญ่กว่าที่เราคิดนะครับ

เป็นขบวนการชัดเจนนะครับ

ช่วงนั้นทนายตั้มก็ยังเคยเอ่ยถึง

บรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ต่างที่เป็นพยาน

ดูเหมือนว่าเออทำไมมีคนนั้นคนนี้เข้ามา

จนกระทั่งมาถึงเรื่องเสื้อยืดกางเกงยีนนี้ก็มี

คือจริงแล้วนะครับหลักเลยเนี่ยมันคือชุดแรกแหละ

ตอนหลังมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะมา
ทำให้กวนสมาธิมากกว่า เพื่อ
เขาจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรยังไงครับ

คือหลักผมมองอย่างนี้นะครับ
ว่าเขาคงจะหาพยานหลักฐานอะไรมาโต้แย้งเราไม่ได้

เขาถึงพยายามที่จะกลัวเราด้วยวิธีต่างนานา
ไม่ว่าพยายามที่จะถอนผมออกจากทนายความ

มีปัญหาในการทำหน้าที่จริงเนี่ย
จรูนเขาสามารถเดินคดีของเขาต่อได้ไหม?

ถ้าผมไม่ทำก็ต้องมีทนายคนอื่นเข้ามาทำแทนก็ต้อง

ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีผมสักคน

ก็ต้องมาดูพยานหลักฐาน

ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ถูกแล้วครับ

เพราะฉะนั้นถ้าทนายตั้มมีปัญหา

แต่ว่าไม่รู้จะมีปัญหามากหรือน้อยนะครับ
เขาถึงพยายามที่จะสกัดผมให้ได้นะครับ
ใจไหมก็มันก็มีหนักใจบ้างนะครับคดีเนี่ย
มันเริ่มมันเริ่มใหญ่นะครับ
แล้วก็มีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วพยายามมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวหรือพยายามที่จะมาทำลายอาชีพนะครับ
มันก็หนักใจเป็นธรรมดานะครับ อืม
ถ้าย้อนไปได้วันแรกเลยที่เจอ

สถานการณ์แบบนี้เนี่ยยังรับทำคดีไหม?

ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำผมก็ไม่รู้ว่าใครจะช่วยลุงจรูนได้
อย่างสุดใจแบบนี้
นะครับลุงจรูนอาจจะแย่ก็ได้

แต่ว่าผมถ้าผมทำเองผมก็เชื่อมั่นในตัวเอง

แล้วยังไม่ถูกดำเนินคดีหรือว่ายังไปไม่ถึง

ผมว่าตัวใหญ่จริงน่าจะถูกดำเนินคดีแล้วนะ

ทุกอย่างนะครับน่าจะอยู่ในมือตำรวจกองปราบ

อาจจะเป็นที่ปรึกษาอาจจะมีใหญ่กว่านี้ได้

ในส่วนของครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ย

แต่มันลักษณะคล้ายกันเลย

พฤติกรรมเรื่องเหตุการณ์หรือว่าเรื่อง
ตัวละครตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องบ้างเนี่ย

หรือว่ามันปกติมันเคยมีอย่างนี้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้กัน
มันเคยมีครับมันเคยมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
เคยมีคดีแล้วก็ยืดเยื้อฟ้องศาลกันเนี่ย

บางคนก็ยอมไปเลยเขาไม่อยากจะสู้คดี
เพราะเงินเหมือนกับว่าเขาถูกหวยมาได้เงินมาง่ายอย่างนี้
แล้วพอต้องสู้คดีเป็นปีเขาก็เกิดความท้อแท้
เรื่องนี้มันก็หลายเคสแล้วแหละนะครับ
ทีนี้ทางกองปราบสอบสวนกลางเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
เขาถึงจะต้องทำให้มันเด็ดขาด

คนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มาเนี่ย

ใครมาแอบอ้างรู้จักกับแม่ค้าลอตเตอรี่หน่อยก็
สามารถที่จะสร้างพยานหลักฐานอะไรมา

เขาหวังแค่ฟ้องศาลขึ้นไปแล้วมาขอแบ่งสักครึ่งนึง
หรือเท่าไหร่แล้วแต่ตกลงกันเท่านั้นเองนะครับ
มันเกิดขึ้นโดยโดยความตั้งใจที่

เขาจับจ้องอยู่แล้วว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

หรือว่ามันเป็นเหตุที่ว่ารวมกันเฉพาะกิจ
พอมีกรณีนี้ขึ้นปุ๊บมีคนไปแจ้งความแล้วก็
พอคนนี้รู้เรื่องคนนี้รู้เรื่องก็มารวมกันเฉพาะกิจเพื่อจะ
อย่างอย่างเคสอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ย
มันเริ่มจากจุดเล็กก่อนมีคนเข้าใจผิด

เริ่มจากขบวนการเล็กไม่กี่คนไปปรึกษากับพันตำรวจโทพันตำรวจโท
ทำให้มันใหญ่ขึ้นโดยไปใช้อำนาจของคนระดับนายตำรวจระดับสูง
มันก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องก็เริ่มใช้อำนาจของตำรวจนี่แหละนะครับ
ในการปั้นแต่งสำนวน นะครับอืม
มันเลยทำให้มันเป็นขบวนการที่ใหญ่ขึ้น
พอไปภาคเจ็ดนะครับมันก็เหมือนกับ

ผมก็ไม่อยากจะบอกว่ามีการใครช่วยเหลืออะไรใครนะครับ
แต่ว่ามันปล่อยเลยตามเลยมามันถึงมาถึงทุกวันนี้ไงครับ

แสดงว่าเป็นการรวมกันเฉพาะกิจ
แต่ทีแรกคิดว่าน่าจะน่าจะจบได้น่าจะเอาอยู่

มันยืดเยื้อครับยืดเยื้อเพราะว่ามันเป็นขบวนการที่ใหญ่นะครับ
แล้วคนระดับสูงเนี่ยเขาโดนเนี่ยเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้
ถ้าเกิดว่าให้ให้ฝ่ายนั้นชนะได้เขาก็ได้เปรียบในเรื่องคดี นะครับ ครับ อืม

พอมาถึงวันนี้เนี่ยคนรู้จักเยอะมากขึ้นก็จากคดีนี้นั่นแหละ

จริงแล้วคนที่มาให้กำลังใจผมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับ
มาจากทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะ
อันนี้เราก็เราก็รู้สึกนะครับรู้สึกดีนะครับ
ที่คนคนรู้จักเราแล้วก็เห็นค่าของสิ่งที่เราทำนะครับ

แต่วันหนึ่งเนี่ยเราทำความดีนะครับมีทุกคนเห็นนะครับ
ในส่วนของคนที่ไม่ชอบเราเกลียดเรานะครับ
มันก็เป็นธรรมดานะครับว่าเราขึ้นมาเร็วหรือเปล่า
แล้วอาจจะยังเด็กคนก็เลยอาจจะหมั่นไส้นะครับ
แล้วคนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา
ไม่เคยมาสัมผัสกันนะครับเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่าอะไรนะครับ

ก็ยังหนุ่มครับเนี่ยถ้าในอาชีพทนายเนี่ยก็ยังถือว่าหนุ่มกว่าคนอื่นนะครับ
เพราะว่าถ้าพี่ๆทนายเนี่ยเขาก็ สี่สิบ ห้าสิบ อัพกันหมดแล้วนะครับ
ก็เลยถูกอาจจะถูกมองได้ไหมว่าโอ้โหดู
ดูหน้าหมั่นไส้ อาจจะเป็นไปได้ครับ ดูหมั่นไส้ เออ
เพราะว่าตัวของผมเนี่ยก็เวลาพูดจาออกสื่ออะไรนะครับ ก็ค่อนข้างจะพูดฉะฉานแล้วก็ค่อนข้างจะตรงนะครับ
คนที่ไม่ชอบก็คงจะมีนะครับ
พอโดนกระแสอย่างนี้เข้ามาเราทำให้เราต้องกลับมาคิดไหมว่าเราจะต้องไปทำอะไรกับหรือว่าปรับปรุงหรืออะไรยังไง
หรือว่าเราเราก็เป็นตัวตนของเราอย่างนี้เราก็จะทำงานอย่างนี้
เราก็เป็นตัวตนของเราแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่เราอยากจะปรับตัวเนี่ยก็เพราะว่าคนที่หวังดีกับเราอะนะครับ
ซึ่ง มีเยอะมากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็น้องๆใน Facebook เนี่ยเขาก็ตักเตือนนะครับ เขาไม่อยากจะให้เราเนี่ยไปมีปัญหากับหลายๆคนนะครับไปพูดไว้คนนู้นเดี๋ยวเราจะไปถูกฟ้องอีกคือจริงๆแล้วเขาห่วงเราอะแหละ นะครับเขาก็พยายามอยากจะให้ให้ผมเนี่ยนะครับลดโทนความ เกรี้ยวกราด ลงสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไปอะไรมากนะครับแต่ว่าอยากครับอืม ครับอืมครับอืม จะให้คงความเป็นตัวของตัวเองนะครับ มีอะไรก็คือพูดตรงๆฉะฉานนะครับอันนี้เราก็รับฟัง นะครับมันก็พูดถึงมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเองด้วยนะครับเราครับอืม
เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะได้มองเราว่าดูน่าเอ็นดูหน่อยนะครับ
เพราะว่าเห็นอย่างคนไหนเข้ามาเนี่ยก็พูดถึงทนายตั้มอยู่ตลอดอย่างเมื่อสักครู่นี้มีคุณสุกิจ ให้สัมภาษณ์ก็พูดถึงว่ากำลังดูที่ทนายตั้มจะไปมีกลยุทธ์มีอะไรยังไงอีก
เรามีกลยุทธ์อะไรอีกไหมหรือได้ข่าวไหมว่าเขาจะไปจะมีอะไรไปฟ้องอะไรกันอีกหรือใครจะฟ้องอะไรอีกไหม
ได้ข่าวก็คงจะหาเรื่องฟ้องผมกันนะครับผมไม่ได้ระบุว่าใครจะฟ้องนะแต่ว่าก็คงจะเป็นกลุ่มก้อนนั้นนะครับที่พยายามที่จะ ฟ้องผมในคดีอาญาเรื่องหมิ่นประมาทบ้างเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เรื่องร้องคดีมารยาทนะครับ

คงจะเยอะแยะหมดคงจะช่วงนี้อีลุงตุงนังอะครับฝ่าจะจบคดีนี้ผมว่าคงจะมีหลายสิบคดีกับผมอะนะครับ
แล้วทนายคนอื่นจะถูกฟ้องบ้างไหมเนี่ยที่ทำคดีนี้
คือหมายถึงว่าฝ่ายผมเหรอ?

ฝ่ายผมคงจะไม่มีมีผมออกหน้าอยู่แค่คนเดียวนะครับก็มีอีกคน นึงก็คือพี่อัจฉริยะครับ

คนนี้ก็อาจจะออกมาช่วยผมก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับ

คือพี่อัจฉริยะเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลนะครับ

มีข้อมูลแล้วเขาก็จะส่งมาให้อันไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ
อันนี้เราต้องขอบคุณเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับแต่

วันนี้ก็เคลียร์กันนะฮะเรื่องของเสื้อยืดกับกางเกงยีน

ส่วนอื่นก็เดี๋ยวค่อยพูดคุยกันต่อตามวาระการ